คุณผู้ชมครับเมื่อเช้านี้สักแปดโมงครึ่ง
มีชาวบ้านที่นครปฐมเขารีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะ

สามารถถ่ายภาพหัวจราเข้มันโผล่ออกมาจากคลองนะฮะ
นี่ที่คลองนาบริมซอยเปรโตสาม
หมู่ที่หกที่ตำบลท่าข้ามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ชาวบ้านรีบบอกเจ้าหน้าที่เพราะกลัวว่าจราเข้มันจะมุดน้ำหนี
มันจะไหว้ไปที่คลองอื่นหรือว่าไปออกแม่น้ำท่าจีน
เพราะตรงนี้มันทะลุกับคลองอื่นรวมถึงแม่น้ำท่าจีนได้
ชาวบ้านพอจับภาพได้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
เจ้าหน้าที่รุดมาตรงคลองตรงที่ชาวบ้านเห็นจอราเข้เลย

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจจับมันยังไงรู้ไหมคุณ

ต้องตัดสินใจจับตายนะฮะ
โดยใช้อาวุธปืนสั้นยิง

แต่เจ้าหน้าที่บอกก็ไม่ได้ยิงง่ายนักนะฮะ
เพราะว่ายิงแล้วมันก็มุดน้ำหนีมันก็พยายามมุดท่อหนี

มันมุดท่อหนีจนมันสิ้นสภาพ
และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามไปยิงซ้ำ

แล้วเอาตัวมันขึ้นมาเนี่ยใหญ่ไหม

น้ำหนักแปดสิบกิโล

ถ้าไม่ทำวิธีนี้กลัวว่าจะจับมันไม่ได้
เพราะตรงนี้เป็นคลองที่มันจะทะลุไปคลองอื่น
อีกหลายคลองปีคลองแยกเยอะแยะ
แล้วถ้ามันลงแม่น้ำท่าจีนทีนี้
ใครตายแทนเจ้าหน้าที่ตายแทน
เพราะว่าจะจับมันไม่ได้แล้ว
แล้วก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะฮะ
สุดท้ายอบตจะนำซากไปตรวจสอบ

ต้องติดตามว่าเจ้าจราเข้ตัวนี้หลุดมาจากที่ไหน
คือเขาว่ามันอยู่ไม่ไกลจากสวนสามพรานด้วย
ก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดมาจากที่ไหนอย่างไร
ดูสิปฏิบัติการเมื่อเช้านี้เองนะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่ง

จากหลุดมาจากไหนแล้วมันหลุดมาตัวเดียวใช่ไหม
มันยังมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยครับ